จับมือฝ่าทุกกระแสดราม่าไปแล้วนะคะสำหรับน้องโชคโชคมงคลแล้วก็คุณนัทนั่นเองนะ
นัทจุธารัฐนัทไหนนัทคนรักผัวภรรยาเลยเออนะคะล่าสุดค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบุกไปสัมภาษณ์ที่งานคอนเสิร์ตดิฉันไปเอง
เออแล้วเขาปล่อยมาเลยซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่ามีเมียเมื่อพร้อม
ว้าว ชอบจังเลย มีเมียเมื่อพร้อม พร้อมจะยอมเข้าใจ
เธอหรือยัง พร้อมที่จะยอมหยุด พร้อมที่จะยอมฟังไม่ปิดบัง ทุกเรื่องราว เพราะนะเป็นไง จริงๆเขาไม่ใช่เพลงช้านะ อันนี้แค่เริ่ม intro
เต้นกันยับเลยคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นจำแฮชแท็ก
นี้ได้ไหมแฮชแท็กมีเมียเมื่อพร้อม ถูกต้องล่าสุดบอกแบบนี้เลยค่ะ ตอนเป็นข่าว
คุณนัทสาวสวยเนี่ยภรรยาของคุณโชคเขาก็ขอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะทำอะไรรู้ไหมคุณไหนจะเมาส์จะแซวจะวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็แต่งเพลงจากกระแสที่มันเกิดขึ้นไปเลยแล้วกัน
กับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่ามีเมียเมื่อพร้อมนั่นเองนะคะ
ต้องพร้อมอะไรบ้างอะก็ต้องพร้อมหลายอย่างพร้อมเสียสละพร้อมเข้าอกเข้าใจอะไรอย่างนี้นะ
ปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี้แฟนๆเข้าไปฟังคุณผู้ชมคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากเลยที่สำคัญค่ะทั้งคู่บอกเลยว่าตั้งใจมากเลยพี่
ทำอย่างสุดความสามารถเลยไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วนะอยากให้ทุกคนฟังแล้วมีความสุขสนุกไปกับเพลงนั่นเองค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้บอกเลยว่าไม่ได้เห็นกันบ่อยนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูเออถามว่ารักกันขนาดไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าน้องเขาทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะ มีมีมีคืนไหมมีคืนไหมเดี๋ยวเราขาดทุนนะนะ เออ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับ นักร้องชื่อดังนะคะโชคโชคมงคลและภรรยายืนหนึ่งของเขานะคะสวัสดีทั้งคู่ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นน้องแบบว่าโอ้โหฟิตจัดมากซ้อมเต็มที่แล้วนะคะ
ถามหน่อยที่มาที่ไปของไอ้มีเมียเมื่อพร้อมเนี่ยมันยังไง
อืมมีเมียมาพร้อมก็มาจากดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนเขาก็แฮชแท็กมา
มีไหมว่าพอมีไหมครับก็พอเยอะเข้าเราก็เกิดไอเดียว่าเราขอนำคำนี้มาเป็นชื่อเพลงแล้วก็เอามาแต่งเพลง
ให้มันเกิดความสุขสนานสร้างในความบันเทิงดีกว่า
คาดหวังยังไงกับซิงเกิ้ลที่มันมาจากกระแสร้อนแรงมากนี้
เอาตรงครับคือความรู้สึกจริงคือเพลงนี้ตั้งใจทำอยาก
อยากให้ทุกคนสนุกสนานกัน
ความคาดหวังเพราะเราอยากทำให้มันเต็มที่
ความคาดหวังกันก็แล้วแต่ผลที่มันจะได้รับกลับมาแล้วกันครับ
ก็ไม่อยาก คาดหวังอะไรมากก็ อยากทำแค่ให้ทุกคน สนุกสนานนักเรียน ต้องอดทนต้องเป็นคน เคารพวินัย
กับผลงานเพลงที่เราตั้งใจทำกันออกมาแค่นั้นเอง
ทิ้งท้ายนิดนึงละกันมีเมียเมื่อพร้อมเนี่ย
เมียเราก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรอยากจะบอก
รักเมียไหมคะน้องโชคคะ

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เราก็เคียงข้างสู้ไปด้วยกัน
นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า เราต้องสู้ไปด้วยกันอีกนานเลยนะ

มีมีมีคืนไหมมีคืนไหมเดี๋ยวเราขาดทุนนะ
ทิ้งท้ายฝากผลงานหน่อยครับ ก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
มีเมียเมื่อพร้อมนะครับแล้วก็ลิขิตเองที่ปล่อยไปแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ

นะครับ ช่อง YouTube โชคโชคมงคลนะครับ Facebook โชคโชคมงคลแล้วก็เพจ Facebook โชครถแห่นะครับ

คุณค่ะ วิท เดี๋ยวเดี๋ยวเชอรี่ไปยืนตรงนั้นเป็นไงบ้างคะตาตาร้อนตาฉันร้อนไปหมดเลยแม่ เออ นี่มีหน้ากากอยู่นะเดี๋ยวฉัน
นี่จะบอกว่าสองคนเขารักกันมากนะ

ว่าน้องนัทกระแสมันมาแล้วอันนี้เอาอีกไหม

เอ้ยก็ไม่แน่นะ

ส่วนไอ้รักผัวจนทัวร์ลงจะมีจริงไม่มีจริง